จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยครองหักนาน อยู่เคียงกันบ่ผันไมตรี
คอยเสริมใจกัน สร้างทุกวันให้เป็นวันดี

ถ้าไม่ได้พี่เซลอย่าว่าหนูนะ เออ เป๊ะบทเป๊ะ
บอกแล้วยังไงก็ได้แสนนึง
ในสายตาของพี่เซฟภรรยาที่เราต้องคอยเทียวส่งข้าว
ส่งน้ำ พยุงเดิน
ภรรยาที่เราต้องคอยประคับประคองอย่างสุดกำลัง
สุดแรงใจสุดแรงกายของเรา

กับวันนี้ที่พี่เห็นเขามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
วันนี้เป็นวันที่ผมว่าแกมีความสุขที่สุด
เพราะยังไงก็เป้าหมายที่เราตั้งไว้มันอยู่ในมืออยู่แล้วชัวร์
วันนี้ในสายตาของพี่ จิ๋มคนดีของพี่แข็งแกร่งขนาดไหน

ภูผาแก่งขนาดไหนก็คืออันนั้นแหละครับ

ไม่ว่าจะร้องได้หรือร้องผิด

ตอนนี้หัวใจพี่เต้นเร็วขนาดไหนคะ
มันจะทะลุออกมานอกเสื้อยัง

ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าสร้างวีรบุรุษ
สร้างผู้นำนะครับสถานการณ์บีบคัน

คุณเซฟเลือกภรรยาไม่ผิดทีเดียวนะฮะ
เคยคิดไหมก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกัน
ว่าเขาจะแก่งขนาดนี้ได้
เพราะว่าผมทำให้เธอแกร่ง

คำนี้คือฝังเขาจิตใจตลอดว่าไม่เป็นไร

คำที่พี่เซฟหย่อนไว้ทุกวันทุกวันทุกวัน

นะครับผมขอขอบคุณ ทางไทยรัฐทีวีมาก ๆ เลย ให้มีโอกได้มีโอกาสครับ คนที่ไม่มีจะกินอยู่แล้วไม่มีโอกาสแล้ว พี่ ค่ะ
แล้วเราก็มีแต่ความซื่อมีแต่ความดีความรักกันความรักของครอบครัวซึ่งกันและกัน
ผมขอบคุณไทยรัฐทีวีมากเลยครับที่ให้โอกาสของเราครอบครัวของเราได้มีโอกาสอย่างนี้ครับผม

เห็นสายตาของความภาคภูมิใจ วันนี้พี่เซฟภูมิใจในตัวของพี่เกดแก้วขนาดไหนคะ
ภูมิใจเท่าชีวิตผมเลยครับผม ภูมิใจสุดๆ ไม่มีอะไรเปรียบเลยนะครับผม

เรา ร้องไปแล้วนะครับคุณเกดแก้ว
เพลงนี้มูลค่าสามแสนบาท
คุณเกดแก้วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาท
คุณเกดแก้วร้อง

จากการตรวจสอบนะครับ

คิดมากไปวันภัยมากัน
บนหนทางใจ น้องกลัวใจ

เราได้มาพิสูจน์บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแล้วว่า
ถ้าใจเราแกร่ง ถ้าใจเราสู้ ไม่ว่าเราเจอสภาวะอะไรก็ตาม
เราจะสู้และผ่านมันไปได้
วันนี้ได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าผู้หญิงที่ชื่อเกรดแก้วแกร่งเหลือเกิน
และสู้เหลือเกินเพื่อครอบครัวของเขาค่ะ
วันนี้รับไปไม่น้อยค่ะนะคะถึงจะร้องผิดในเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
เหลือตามเป้าที่ตั้งไว้เลยค่ะวันนี้พี่เกดแก้วรับไปหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท ถ้าไปเทียบกับสองแสนสามแสนมันจะน้อยกว่า
แต่ถ้าเทียบกับแปดหมื่นหกหมื่นอะไรเยอะกว่าแสนหนึ่ง
แสนค่ะใช่แล้วนะครับจากเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์
เพลงแรงใจรายวันนะครับก็ให้เห็นถึงการต่อสู้นะครับ
นี่แหละครับชีวิตของคนชีวิตของมนุษย์มันไม่มีอะไรที่
มันจะได้มาอย่างง่ายหรือไม่มีอะไรที่เราจะเสียไปอย่าง
ง่ายทุกอย่างมีวิธีมีกลไกของมันทั้งนั้นที่กว่า
จะได้อะไรมาวันนี้คุณเกดแก้วเนี่ย ได้มาโชว์ความตั้งใจ
โชว์จิตใจที่แบบเข้มแข็งจริง ร้องมาถึง ไม่น่าเชื่อ
เพลงที่แปดน่ะ หนึ่งแสนสำหรับครอบครัวนี้ค่ะวันนี้ต้อง
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นแฟนรายการที่สมัครมาและมาทำ
ให้รายการของเราได้รู้ว่า ถ้าตั้งใจมาเอาแล้ว มันเกิด
ขึ้นได้ เพราะนี่คืออะไรฮะเอาเลยเอาเลย ค่ะ ยิ้มแม่ยิ้ม เอออย่า
แล้วพี่เกดแก้วยิ้มหรือยังยิ้มแล้วค่ะ
อยากพูดอะไรไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องเศร้า
สงสัยเมื่อกี้ไล่ไปไปเกาะที่คุณแม่แทน
ไม่เป็นไร ไม่เป็น เป็นไรไหมเป็นไรไหม เงินได้ตั้งแสนหนึ่งอะบอกแม่บอกได้ตั้งแส
เธอไม่ต้องไปเสียใจหรอก
อยู่กรุงเทพมาตั้งหลายปีเก็บไม่ได้เลยนะแสนนี่นะ ครับ
มีแต่แสนสาหัสแล้วครับถ้าอยู่ไปเนี่ยคิดมากไม่ต้องคิดมาก
อยากจะบอกอะไรคนที่นั่งดูทีวีอยู่ตอนนี้บ้าง
มันอยู่ที่เราตัดสินใจแล้วค่ะ
ถ้าเราตัดสินใจแล้วเราต้องยอมรับ ผลที่จะออกมาให้ได้ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะเรามามือเปล่าเราไม่ได้
คือเราเราไม่ได้ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ใช่
เกดแก้วมองไปตรงโน้นมีคนภูมิใจเห็นไหมพี่บวยภูมิใจในตัวพี่เกดแก้วมาก
ทุกคนที่นี่ก็ภูมิใจในตัวพี่เกดแก้วมาก
ไม่ได้ว่าภูมิใจที่พี่คว้าเงินแสนนะตรงนั้นเราภูมิใจอยู่แล้ว
แต่ภูมิใจที่พี่คิดได้ ว่าอะไรคืออะไร
เราทั้งหมดขอยกนิ้วให้พี่ค่ะพี่แกร่งมาก
สุดยอดค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก
แก้วมากนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ก็หวังว่า ก็จะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ที่ทางร้องได้ให้ร้านลูกทุ่งชีวิตแล้วก็ไทยรัฐทีวีได้เกื้อหนุนจุนเจือนะครับ
เราก็ไม่ได้เรียกว่าโอ้ยมาแจกกันแบบเลอะเทอะนะฮะ
เราให้เขาแสดงความสามารถนะครับก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เราดันให้ถึงฝั่งได้
ก็หวังว่าที่ลำปางก็จะมีร้านอาหารเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้าน
แล้วก็ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวคุณเกดแก้วนะครับ

คราวหน้าเราก็จะมาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปนะครับ
ที่เราพร้อมที่จะช่วยเหลือช่วยกันผลักดันในร้องได้
ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งเดียวเท่านั้น
เสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
ค่ะรายการของเราค่ะไม่ได้จะให้เงิน
เพื่อคุณผู้ชมไปรักษาอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมอยากรักษา
รายการของเราค่ะ รักษาใจให้คุณผู้ชมด้วย

อยากให้คุณผู้ชมแวะไปรักษาใจกับเขาดูค่ะ
กับพี่เอชายามิดชัยค่ะกับรายการเกมต่อชีวิต
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ ยิ้มยิ้มบ่ต้องบ่ต้องนาบุญ สวัส
ดีครับ สวัสดีค่ะ ยิ้มไว้ค่ะ โอเคนะ บอกแล้วยังไง ต้องคิดว่ามาไม่ได้ไม่มีอะไรเลยได้ตั้ง แสนหนึ่ง ค่ะ เจ๋งมากเจ๋ง ได้ร้านแล้วจ้าร้านส้มตำใครผ่านมาที่ลำปางแวะมากินได้นะจ๊ะ

ปีเผาถ่านเดือนหนึ่ง สามพัน บาท

มีตา มียาย มีลูกชายหลาน
ยายเป็นโรควรรณโรคกระดูกผู

ต้องให้ตาเช็ดอึเช็ดชีตลอดเวลา
ต้องไปบำบัดทำกายภาพ
ที่อยู่ก็ยังไม่มีอยู่เลยอาศัยเขาอยู่เนี่ย
เป็นหนี้เงินล้านอยู่ห้าหมื่น
มีวันหนึ่งผมทำงานหนักครับผม
ออกกะมาอดนอนพ่อชวนไปตัดไม้ครับ

ตกลงมานอนกองอยู่กับพื้นแล้ว

อยากจะขอโทษลูกนี่แหละ